อะเรื่องนี้ไม่ว่าจะยากดีมีจนยืมเงินคนก็ต้องคืนแต่ดูสิด้านหลังนี้เป็นเพื่อนร่วมงานกันแท้ๆนะ
ยืมตังค์หกร้อยบาทเอ้ยเมื่อไหร่จะคืนตังค์หกร้อยเออเดี๋ยวก่อนยังไม่มี
เมื่อไหร่จะคืนตังค์หกร้อยจนทนไม่ไหวอะค่ะปั้งเขาให้ค่ะ

ยกมือที่ถือปืนขึ้นมา ขู่จะยิงขู่จะยิงเนี่ย ขู่
เตะเก้าอี้ด้วยอะค่ะโอ้ยแล้วจังหวะนั้นนะคนที่เห็นเหตุการณ์นี้

เชื่อไหมฮะกระสุนนั้นมาถูกตรงหน้าอกด้านซ้ายของคนตายทันที นัดเดียว ใช่ค่ะ
ทะเลาะกับนายไกรวิทย์แนนสถิตอายุสี่สิบห้าปี
แล้วเถียงกันเถียงกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
ช็อตผลักช็อตถีบเตะเก้าอี้
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะถึงแม้จะมีคนมาห้ามแต่ก็สงบศึกไม่ได้
นายธีรพงศ์ชักปืนใส่นายไกรวิทย์ไปหนึ่งนัด
ล้มลงต่อหน้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะนายธีรพงศ์จะหนีไป

ตำรวจสพน้ำสมไปตรวจสอบที่โรงงาน
ก็เจอผู้ตายนอนเสียชีวิตมีแผล

แล้วก็มีเงินสองร้อยตกอยู่ที่ข้างศพด้วยนะคะ
จากการสอบสวนทั้งนายธีรพงศ์และนายไกรวิทย์

ปมเหตุมันมาจากที่ไกรวิทย์น่ะเคยยืมตังค์ธีรพงศ์ไป
แล้วธีรพงศ์ก็มาทวงหนี้หกร้อย
เมื่อไหร่จะคืนมาทวงทีไรปั๊บเนี่ยนะ
ไกรวิทย์ก็จะบอกว่าไม่มีไม่มี

ธีรพงศ์เองก็หัวร้อนสิทะเลาะกันจนยิงกันนะคะ

นะนายธีรพงศ์เขาไปมอบตัวเขาบอกว่า
ได้โยนปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุนะนะ
ทิ้งลงสระน้ำศรีมงคลในเขตเทศบาลตำบลน้ำสม
แล้วก็บอกว่าโหยที่ต้องยิงเพราะอะไร
ไปทวงตังค์จากนายไกรวิทย์แล้ว
แต่ว่าไกรวิทย์ไม่ยอมคืนแล้วด่ามาถึงพ่อแม่ด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมไอ้เรื่องของปืนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุตรงเนี้ย
ตำรวจเขาต้องไปประสานกู้ภัยทางน้ำนะงมหาปืน
แต่งมไปเนี่ยยังไม่เจอเลยนะคะ
ความคืบหน้าวันนี้ตำรวจที่สพน้ำสม
ก็ต้องนำตัวนายธีรพงศ์มือยิงมาสอบปากคำ
เขาก็สารภาพค่ะว่าใช้อาวุธปืน
ที่เขาเก็บได้ในงานบุญมายิงนายไกรวิทย์จริง
โกรธที่ทวงเงินในไกรวิทย์ไปอะ
ทวงเงินที่นายไกรวิทยืมไปหกร้อยบาทเดือนก่อน
ไกรวิทย์นะไม่ยอมคืนแล้วบอกว่า
ตอนแรกขอยืมไปใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วทวงถามเงินหลายรอบแล้วบ่ายเบี่ยงตลอดอิดออดตลอด
จนเมื่อวานไปทวงอีก ตั้งใจไงครับ
ว่าจะเอาเงินหกร้อยนี้มาโอนเงิน
ให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกสาวที่กรสิน

ใช่แต่ปรากฏว่าผู้ตายไม่ให้แล้วด่าถึงพ่อแม่โมโหค่ะ

โอ้โหแล้วก็บอกด้วยนะบอกว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลง ไป No.
อยากขอโทษ ครอบครัว ของ ฝั่งนายไกรวิทย์ผู้ตายเนี่ยนะคะเราเป็นเราไง ต่อครับ
ทีนี้ตัวนายธีรพงศ์มือยิงเนี่ยปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ

ผมมามอบตัวผมรับสารภาพแล้ว
แล้วอย่างหนึ่งผมกลัวว่าทางฝั่งญาติของของไกรวิทย์เขาจะโกรธแค้น

แต่อันนี้ตำรวจบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ อืมค่ะ